คนใดใช้ชื่อไทย
ขอบคุณนะคะทีมงานจัดให้เลยทีเดียว

ชื่อเพลงว่าหนักแผ่นดินนะคะ
เพลงได้นะคะชื่อเพลงได้เข้าใจแต่ว่ากรุณาหันไปทางอื่นด้วย
คุณผู้ชมเพลงนี้เนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ยพบทบพูดแรงเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่พักเพื่อไทยเนี่ยคุณหญิงหน่อยบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
สิ่งสองสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
หนึ่ง ตัดลดงบกระทรวงกลาโหม
สอง ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
แล้วเพลงนี้สี่โมงของวันนี้เห็นบอกว่าจะเปิดกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้นะคะพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
สั่งการเลยค่ะบอกว่าให้กรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะ
เปิดเพลงแนวปลุกใจปลุกเร้าอารมณ์ประชาชน ให้หันมารักชาติ
บอกว่าให้เปิดเลยในสถานีวิทยุกองทัพบกที่มีมากกว่า๑๑๐ หกสิบ สถานีทั่วประเทศ
แล้วเปิดแบบนี้ทุกวันนะคะหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเป็นไฮไลท์เด็ดเลยของวันนี้
ประเด็นทางด้านการเมืองคือพบทบเนี่ยนะคะนักข่าวเนี่ยไปถาม
เอ๊บอกว่าท่านคิดเห็นยังไงคะกรณีที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าพักเพื่อไทยได้เป็นจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวจะเสนอตัดลดงบประมาณของกองทัพบก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ท่านหันมาเลยนะคะบอกว่าไปฟังเพลงเพลงสมัยนี้ที่เขานิยมกันคุณรู้ไหม
เพลงอะไร หนักแผ่นดิน เพลงเมื่อกี้คุณผู้ชมฟังเสียง เพลงอะไรคะ เอาเพลงเมื่อกี้อะนะ

คุณผู้ชมคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปถามอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะคะ
ก็คือรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแหมเกี่ยวเดี๋ยวตรงเลยนะ
ก็บอกว่าก็ถูกแล้วอะที่พบทบพูดไปอะ
ก็ไปฟังเพลงสิหนักแผ่นดินคุณผู้ชมนักข่าวไปถามตอนนี้แหละ
ค่ะ ส่วนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ไม่รอดเหมือนกันนะ
อ่าก็ต้องไปถามเหมือนกันนะคะแล้วนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะตอบเนี่ย
ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยถามกลับไปด้วยบอกโอ้โห
เดี๋ยวนี้คำถามดุเดือดทุกวันเลยนะนายกบอกนักข่าวแบบนี้นะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ต้องตอบนะคะ พูดถึงเรื่องของการยกเลิกเกณฑ์ทหารนะคะ
บอกว่าอยากขอให้ทุกคนเข้าใจทหารไม่ได้มีแค่ในยามสงคราม
แต่ว่าต้องใช้กำลังทหารสนับสนุนหน่วยงานต่างๆเพื่อพัฒนาประเทศ
แล้วก็ช่วยเหลือในช่วงของการเกิดภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมต่าง
เห็นทหารลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชน
จุดนี้แหละจะต้องมีการฝึกทหารให้มีความพร้อมอย่างสม่ำเสมอ
เกณฑ์ทหารเรื่องนี้บอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ชายไทยนะคะ
ที่ต้องตอบแทนคุณแผ่นดินดังนั้นการที่นักการเมืองจะไปพูด
หาเสียงพูดแต่เอาสนุกปากโดยไม่คำนึงถึงประเทศเนี่ยไม่ได้
อะไรเกิดขึ้นในภายภาคหน้าท่านต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ การจะหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปากนะพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องนึกถึงประเทศชาติและความเป็นจริงวันหน้าท่านก็รับผิดชอบนะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็นะ
เรื่องน้ำท่วมเรื่องต่างก็จะเห็นว่าทหารเท่านั้นแหละที่จะออกไปทำงานได้ ยุทโธปกรณ์ทางทหาร หลายอย่างนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้สำหรับในการดูแลประชาชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะฮอ ยานพาหนะต่าง
ก็มาใช้หมดไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่เลย

ว่าทหารเนี่ยไม่ใช่ว่าเออมีไว้ป้องกันประเทศ
อย่างเดียวมีศึกอย่างเดียวจะปรับลดอย่างเดียวทหาร
เห็นไหมตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ก็ใครล่ะไม่ใช่ทหารเหรอที่มาช่วยเนี่ยนะคะ

นักข่าวก็ไปถามคุณจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชด้วยนะคะ
คุณจตุพรก็มีการตั้งข้อสังเกตน่าสนใจ
บอกว่ากรณีที่พบทบพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
หยิบยกชื่อเพลงหนักแผ่นดิน
ยังพรรคการเมืองที่มีนโยบายปรับลดงบกองทัพ ปรับลดงบกระทรวงกลาโหม แล้วก็ให้ยกเลิกเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ย เป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศของเราเนี่ยมันจะจบลงเหมือนเหตุการณ์

เพราะถ้าเกิดว่าย้อนไปดูเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา
หก หก ตุลาหนึ่งเก้า เหตุการณ์พฤษภาธมิน
เพลงนี้เพลงหนักแผ่นดินเนี่ยนะคะปรากฏว่าเอาจริง
มันถูกเปิดในสามเหตุการณ์สำคัญ

ประวัติศาสตร์การเมืองของไทยนี่นะคะ
ไม่รู้ล่ะแต่ว่าเอาล่ะพบทบพูดแต่ละครั้งเนี่ย
ครั้งก่อนก็บอกว่าอะไรนะผมไม่การันตี

อีกหนึ่งท่านวันนี้ร้อนแรงมากเลยค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าผมเห็นด้วยนะว่าการเกณฑ์ทหารยังต้องมีอยู่
แต่ควรเป็นระบบสมัครใจ
และตำหนิพบทบนะคะบอกว่า
กรณีที่คุณเนี่ยให้คุณหญิงสุดารัฐไปฟังเพลงหนักแผ่นดินเนี่ย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ผมว่าคุณควรกลับไปฟังเองดีไหม
เพราะบอกว่าพบทบฝักไฟแต่จะยึดอำนาจ

นี่ร้อนแรงนะคะวันนี้การเมืองวันนี้คุณผู้ชม